เรื่องนี้กันบ้างเรื่องของการไปขอพงขอพรจากสิ่งที่ว่ากันว่าถ้าเกิดว่ามาทำรังที่บ้านแล้วจะให้โชคอย่างพึ่ง
ก็ต้องไปขอกันหน่อยจะทำอะไรก็ต้องขอนะ
เราขอจะไปไหนมาไหนก็ต้องขอนะ เออ ไปได้ไหมไป เจอเพื่อนแป๊บนึง
หลังพึ่งใจดีพึ่งก็ให้ อ๋อ ทำตัวดีป่ะ
เรื่องนี้ไปขอโชคขอลาบ ว่ากันว่าถ้าเพิ่งมาทำรังก็ลองไปขอโชคขอลาบกันดูครับ ค่ะ
ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปขอโชคขอลาบกันสักหน่อย
จะพาไปขอที่ไหนและกับอะไรบ้างนั้นตามผมมาเลยครับ
ที่แรกเราจะตามชาวบ้านกลุ่มหนึ่งไปขอโชคลาภกับพึ่งกันครับ
พาคุณผู้ชมตามชาวบ้านกลุ่มนี้ไปดูรังพึ่งที่อยู่ใต้เตียงนอน
ภายในบ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับสาม หมู่สิบเจ็ด บ้านโนนเจริญ ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี
เหล่าชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าหากมีฝูงพึ่งบินเข้าไปทำรังอยู่ในบ้านหลังไหน
ก็จะเป็นสิริมงคลกับบ้านหลังนั้น และจะช่วยให้คนในบ้านมีโชคมีลาภปราศจากความทุกข์
ด้านป้าทองปานเพชรเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาฝูงผึ้งเนี่ยก็เคยมาอาศัยอยู่ในบ้านนี้แล้วหนึ่งครั้ง
โดยมาอยู่แค่ สองถึงสาม วันแล้วก็จากไป แต่ครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งที่สอง ฝูงผึ้งก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อ สามถึงสี่ วันก่อน
และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หนีไปไหนเลยและพึ่งก็ไม่ได้ทำร้ายคนในครอบครัว
เธอจึงได้ทำพิธีขอโชคลาภตามความเชื่อส่วนชาวบ้านที่รู้ข่าวก็จะแวะเวียนกันมาดู
พร้อมทางสอบถามถึงเลขที่บ้านและอายุของเธอจากนั้นก็นำไปเสี่ยงโชคต่อไป
ไปต่อกันที่จังหวัดอุทัยธานีชาวบ้านพากันไปไหว้ขอโชคจอมปลวกแปลก
รูปร่างคล้ายเจดีย์โผล่บนหลักกิโลเมตร จอมปลวกแปลกรูปร่างคล้ายเจดีย์
มีความสูงประมาณหนึ่งฟุตครึ่งขึ้นอยู่บนหลักกิโลเมตรที่ห้า
ริมถนนทางหลวงชนบท พนสี่ศูนย์สามศูนย์ สายทับทัน บ้านคอดยาง
พื้นที่ตำบลหนองกลางดงอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ที่นี่มีกลุ่มชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคพากันไปรวมตัวกันเพื่อไหว้ขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนดวงดีได้เลขเด็ดจากจอมปลวกนี้
แล้วถูกรางวัลลอตเตอรี่ติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว
จึงมีคนนำพวงมาลัยพร้อมด้วยน้ำแดงมาเส้นไหว้แก้บนกันคึกคักเลย
ส่วนครั้งนี้ชาวบ้านก็ได้จุดทูปเสียงทายเพื่อขอเลขเด็ด
ซึ่งระหว่างนั้นก็มีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจเมื่อฝูงนกนับพันตัวมาบินวนอยู่บนท้องฟ้าบริเวณนั้น
และทูบเสี่ยงทายก็แตกออกเป็นสองซีกผ่าครึ่งอีกด้วย
ลองไปดูกันหน่อยว่าเลขก้านทูบเป็นเลขอะไร
เห็นกันแล้วนะ ดูแล้วยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะ
อ่า เออ เอาอีกแล้ว ดู แล้วใช้ วิจารณญาณกันด้วยนะครับอืม อุ้ย อุ้ย โอ้โห เอา แล้ว แต่แล้วแต่